เช้านี้มีเรื่องกระทบกับกระเป๋าสตางค์ของพวกเราทุกคนเลยทั้งเรื่องค่าไฟฟ้างวดเดือนพฤษภาถึงสิงหาคมนะคุณผู้ชม
อีกเรื่องหนึ่งคือราคาหมูแต่จะเป็นอย่างไรฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
เอาเรื่องไฟฟ้าก่อนเลยครับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.
ให้เป็นอัตราเดียวกันครับทั้งบ้านที่อยู่อาศัย
และผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทอื่นอัตรา เก้าสิบแปดจุดสองเจ็ด สตางค์ต่อหน่วยครับ
ซึ่งนั่นจะทำให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
แล้วพอไปเทียบกับอัตราค่าไฟฟ้างวดปัจจุบันของเดือนมกราคม
ถึงเมษายนที่กลุ่มบ้านที่อยู่อาศัยตรึงไว้ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วย
และผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทอื่นอัตรา ห้าบาท สามสิบสาม สตางค์ต่อหน่วย
กลุ่มบ้านเรือนเนี่ยคุณผู้ชมจะจ่ายแพงขึ้น ห้า สตางค์
แต่กลุ่มอื่นจะถูกลง หกสิบเอ็ด สตางค์ครับนี่ก็คือเรื่องของค่าไฟฟ้านะครับ
ส่วนเรื่องนี้จ่ายแพงขึ้นแน่นอนบอกไว้ก่อนเลย
โดยสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติครับแจ้งปรับราคาขายส่งและขายปลีกเนื้อสุกร
ล่าสุดโดยราคาในพื้นที่ภาคตะวันตก ราคาขายส่งห้างปรับขึ้น สามถึงหก บาทต่อกิโลกรัมครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม
และจะทำให้ราคาขายปลีกต้องปรับเพิ่มอีก สี่ถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม เป็น หนึ่งร้อยหกสิบหกถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนราคาขายในพื้นที่ภาคตะวันออกขายส่งห้างสรรพสินค้า ปรับขึ้น สาม บาทต่อกิโลกรัมครับ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม
และราคาขายปลีกปรับขึ้น สี่ บาท ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
แต่ราคาหน้าฟาร์มยังต่ำกว่าต้นทุนการเลี้ยงครับคาดว่าจะมีการปรับราคาอย่างต่อเนื่องนะครับ
และวันนี้เป็นวันอุตุนิยมวิทยาโลกครับกรมอุตุก็ออกมาเตือนว่า
ประเทศไทยจะร้อนขึ้นหลายพื้นที่ตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมเป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนเมษายน
จะร้อนอบอ้าวและร้อนจัดในหลายพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส
โดยเฉพาะที่สุโขทัยที่ตากลำปางและแม่ฮ่องสอนครับ
ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ก่อนจะไปสิ้นสุดฤดูร้อนในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม
และปีนี้คุณผู้ชมจะร้อนมากสุดในรอบแปดปีเลยโอ้โหฟังแล้วโอ้เหงื่อตก
เดือนเมษายนเนี่ยจะร้อนระอุกว่าค่าเฉลี่ยปกติไปอีกหนึ่งองศาเซลเซียสครับ
วันนี้คุณผู้ชมสภาพอากาศทางภาคเหนืออีสานร้อนจัดครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
และจะมีฝนฟ้าขนองด้วยนะมีลมกระโชกแรงอาจจะเกิดฟ้าผ่าได้ในบางพื้นที่ครับ
ส่วนกรุงเทพอุณหภูมิจะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสครับ